ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุรถเฉียวชนคนหาอึ่งอ่างนะครับ
ตอนนั้นฝนตกใหม่เขาก็ไปหาอึงอ่างกันนะครับ
คนเจ็บเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรนะครับเพราะว่าคนชนเนี่ยนะฮะ
คือเขาบอกว่าเขาก็เป็นฝ่ายวิ่งตัดหน้ารถน่ะนะแต่ตอนที่รอกู้ภัยมานำส่งโรงพยาบาล
ญาติคนเจ็บรู้ข่าวมาที่ที่เกิดเหตุไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ
พุ่งเข้าไปเลย โอ้โหวุ่นวายเลยครับทีนี้
ที่ระยองฮะเมื่อคืนผู้ชายไม่สวมเสื้อกางเกงขาสั้นเนี่ยเป็นญาติคนเจ็บ
ญาติถูกรถเก๋งชนมาถึงถามใครชน พอคนขับรถเก๋งบอกอ๋อผมเองครับเท่านั้นแหละฮะ
ปรีเข้าไปเลยครับ กู้ภัยต้องมาห้ามเอาไว้ อืมผลักเขาใช่ไหม
แกก็ไม่พอใจอีกตะโกนบอกไปเอาปืนมาคือพี่ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยเป็นยังไง
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
คนเจ็บเนี่ยเขาออกไปส่องไฟหาอึงอ่างหลังฝนตกแล้วหยุดใหม่
ที่ถนนเลี่ยงเมืองเขาภูดรเนินกระปรอกนะฮะที่หมู่เจ็ดบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
รถเก๋งสีแดงนี่ครับท่านผู้ชมครับกระจกหน้าแตกนะครับ
คนขับเนี่ย คือนายกรันพลขมักการอายุสามสิบสี่เขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
พอเขาชนคนหาอึงอ่างนะครับเขาก็รออยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยขับรถมาที่จุดเกิดเหตุถนนมันมืดเปลี่ยวด้วย
ไม่มีรถคันอื่นเลยอยู่อยู่ขับมาคนเจ็บวิ่งออกมาตัดหน้ารถ
ระยะกระชั้นชิดไม่เห็นจริงเบรกไม่ทัน
ก็ลงไปช่วยไม่ได้หนีนะไปพูดไปคุยกับคนเจ็บ
คนเจ็บก็บอกโอ้ผมตัดหน้ารถเองไม่เป็นไร
ตัวเขาก็ไม่คิดหนีก็ช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
กะว่าจะรอญาติของคนเจ็บมามาถึงเนี่ยฮะญาติคนเจ็บมาคนนั้นนะครับ

ว่าผมมันไม่ได้ผิดจริงครับมันฉุกเฉินครับ
หลานแกที่เห็นเหตุการณ์ก็เห็นว่าแกวิ่งตัดหน้าประชันชิดจริง

ถ้าพี่นี่ห้ามไม่ทันผมก็โดนต่อยแล้วครับ

ก็ถามว่าใครชนใครชน
ที่คนที่ชนเขาจะบอกผมเองครับเขาก็เลยพุ่งไปที่จะที่จะทำร้ายร่างกายคนนั้น
พวกผมก็เลยมีหน้าที่ที่ห้ามคือไม่ให้ทะเลาะกันนะพี่
ผลักผมเสร็จผมก็ถามว่าพี่มีอะไรมีอะไรเขาก็ผลักอยู่นั่นจนกระทั่งต่างคนต่างเริ่มมีนี่แล้ว
เริ่มจะโมโหแล้วเขาก็เลยเดินถอยไป
แล้วเขาก็บอกว่าเอาปืนมาเลยปืนกลับไปเอาปืนมาเลยไม่ยิงแม่งยิง
คำนี้พี่มันก็รุนแรงสำหรับพวกผมเพราะว่าหนึ่งความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยต้อง นี่กัน เนี่ยฮะก็น่าเห็นใจพี่กู้ภัยเขาใช่ไหม มาช่วยคนเจ็บญาติคนเจ็บมาจะมีเรื่องกับคนขับทั้งๆที่เขาก็ตกลงคุยกันเรียบร้อย จะไปเอา ใช่ค่ะอืม
เอาปืนอะไรมากู้ภัยก็บอกเอาอย่างนี้พวกผมทำอะไรผิดเนี่ยใช่ไหม นั่นน่ะสิ